ร้อนผมคิดถึงสระน้ำที่บ้าน ได้ว่ายน้ำ
ภายหลังได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำนะคะ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
ก็เริ่มก็กำลังจะปฏิบัติภารกิจแรกค่ะ นั่นก็คือการว่ายน้ำนะคะ
นี่นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำของคุณชูวิทย์ค่ะ
อากาศดีไหมคะ อากาศดีไหมคะ
สุดยอด วันนี้ได้ออกมาจากคุกวันแรก
ได้สัมผัสอากาศเย็นๆได้ อิสรภาพได้เสรีภาพ
บอกแล้วไง มันต้องคุ้มค่าสิครับในการต่อสู้ในการยอมรับชดใช้ความผิด
กระบวนการยุติธรรมต้องให้โอกาสผมให้ผมได้กลับมาใหม่

ยัง ลี่ยังไม่ กลับลี่อยากเห็นหุ่นเฮียโอ้โถ เอ้ย
อันนี้ไปฟิตมาจากในเรือนจำเหรอคะเฮีย เอ้าไม่
มีอะไรทำ เออหลังจากเลิกงานแล้วผมก็ เช้าเอาเช้าเช้า ตอนเช้าทุกเช้าตื่นมาหกโมงครึ่งวิ่งเออ อะทำอะไรบ้างคะ
วิ่งเสร็จ ออกกำลังกาย
ต้องกินได้หน่อยนึงต้องออก กำลังกายหน่อยนึงแล้วต้องนอนให้หลับ ค่ะ
นะต้องไม่เครียดนี่คือสิ่งที่จะต้องทำในคุก

ไม่เคยวัด ผมพูดจริงๆนะหน้าผมยังไม่เคยดูเลย ไม่มีกระจก อ๋อค่ะค่ะ
หลังจากกลับมาได้ดูกระจกยังคะ

ผมยังไม่ได้ดูเลยนี่พูดจริงๆนะ ผมไม่เคยดูหน้าผม ค่ะ
ไม่มีกระจกเพราะว่ากระจกเนี่ยเขากลัวว่าจะเอามาทุบแล้วมาเป็น อาวุธ อ๋อ
เพราะฉะนั้นในในคุกหากระจกลำบาก
เฮียเห็นรอยสักอยู่ที่แขนขวาเนี่ย อันนี้ไปสักมาที่ไหนคะ?
นี่ผมสักตั้งแต่ผมวัยรุ่นอยู่เลยที่อเมริกา สิงโตอ๋อ

แล้วไม่ไม่เอารอยสักสักรอยเหรอคะในคุก
ไม่ได้ ถ้าคุณทำเนี่ย คุณก็พักโทษไม่ได้ อ๋อ

ใช่เขาไม่ให้สักในคุกไอ้พวกที่มันสักเนี่ย

ติดตลอดชีวิตอะไรมันก็สักไปฝังมุกไป
คุณชูวิทย์ขออีกรอบได้ไหมคะที่ว่า
นรก ในคุก

รัศมีความเครียดของคนที่ไหลออกมา
นอนกันในห้องเล็กๆห้าสิบหกสิบคน

ในห้องนี้นอนเป็นร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยรัศมีไอกลิ่นไอของคนเนี่ยมันออกมา
มันสัมผัสโอ้โหมันร้อนมันเครียดแล้วเชื้อโรคเนี่ยมันเยอะมันถึงติดกัน
ไง ค่ะ เห็นบอกเฮียไปเจอทั้งวัณโรคไปเจอทั้งโรคเอดส์ไปเจอทั้งอะไร
ทำไงได้ ผมจิตอาสา ก็ไอ้รูปนั้นน่ะทำให้ผมต้องไปเก็บศพอะ ค่ะ
จะบอกให้บาปกรรมจริงๆไอ้คนที่ไปบอกว่าผมเป็นผู้
ผมไม่ได้พูดเลยเป็นผู้ช่วยก็คุณไปเห็นนักผู้คุมก็
นักโทษที่ไหนไม่ยืนกับผู้คุม เออ มันนักโทษมันก็ต้องยืนกับผู้ ค่ะ
คุมก็ผู้คุมเขาดูแลอยู่นั่นแหละเท่านั้นแหละ
ผมได้ไปเก็บศพเลยเก็บน้ำเหลืองเก็บขี้เก็บเยี่ยวดี
ให้ผมไปเก็บน้ำเหลือง กินอาหารมื้อแรกยังคะออกจากคุก ไหน
ผมนี่อยู่คุกมาทนอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอกครับ วันนี้ทานอาหารมื้อแรกเฮียสั่ง
คุณ รู้ไหม คุณรู้ไหม เดี๋ยวผมจะบอกคุณก่อน อยู่ในคุกเนี่ยนะ อะไรกินเป็นพิเศษคะ ค่ะ
หลังสามโมงขึ้นไปจนถึงหกโมงครึ่ง กินน้ำได้ขวดเดียว ค่ะ
น้ำขวดเดียว ไม่มีอย่างอื่นให้ขึ้นไปกิน อ่า ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ทำไม แต่ผมคิดว่านะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะหลังสามโมงเนี่ยคนขึ้นไปปุ๊บให้น้ำขวดเดียวแล้วก็มีผ้าห่มให้สามผืน
ค่ะ ผืนหนึ่งปูผืนหนึ่งลงหมอนผืนหนึ่งห่ม แต่ผมอยู่โรงพยาบาล
สำหรับผู้ป่วยเขาก็เว้นให้ ค่ะ พี่ชูวิทย์ครับตอนที่เข้าไป อ่า
ในคุกแรกๆเนี่ยครับ ตอนนั้นปรับตัวยังไงหรือว่า
คุณก็ต้องปรับสภาพจิตใจ คนเราเคยมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีเงินทองอืม
เข้าไปคุณต้องปรับสภาพคุณต้องนั่งพื้นได้ คุณต้องนอนพื้นได้
คุณต้องเข้าบล็อกคุณต้องนั่งยองคุณต้องขึ้นขังสิบห้าชั่วโมง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณปรับสภาพจิตใจได้อย่างผมอะผมไม่เป็นไรหรอก
ผมไม่เครียด รั่วไหมเฮียเห็นเฮียบอกว่าถ้าเข้าไปทำใจไม่ได้รั่ว
ได้ไงล่ะคุณก็ไม่เห็นเหรอแต่ละคนเนี่ยค่ะ
คุณเคยเห็นแต่ละคนไหมป่วย แล้วคนจะเคยสภาพดีๆ
เคยมีบุญบารมีราศีเป่ง เข้าไปในคุกนั่นหมดราศี
เปลี่ยนสภาพ เจอทุกคน เจอทุกคน เจอคนดังๆบ้างไหมนะ
เหตุที่ผมเจอทุกคนเพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาล ค่ะ
เรือนจำจะต้องมาที่โรงพยาบาลถ้าป่วย เขาไม่มีหมออยู่ที่เรือนจำ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งมาที่โรงพยาบาล คุณเอ่ยชื่อมาทุกคนน่ะ ค่ะ
ผมเจอหมดอะ เจอหมดทุกคนเนี่ย ค่ะ พบคุณสนธิบ้างไหมครับ
เจอเจอหลายครั้งเลยอุ้ย ได้คุยอะไรได้คุยอะไรกับคุณสนธิบ้างไหมครับ
ก็ให้กำลังใจแกแต่แกก็ยังเข้มแข็งอยู่นะ
แกแกบอกว่าชูวิทย์สบาย เออแต่ยังว่านะ คือคนเราเนี่ย
เข้มแข็งยังไงอะบางครั้งร่างกายไม่ให้เข้าไป
เมื่อมีจิตมันตกมันก็ต้องกระทบกับร่างกายเออ
แค่ยุคปีก่อนเนี่ย แกชั้นกลางแกออกได้เลยนะ
ติดคุกแค่วันเดียวแกก็ออกต่ำปีเขาเรียกต่ำปี

อ่าพอดีว่าไฟเสียครับ ไฟเสียค่ะ
เฮีย พร้อมยังคะ เฮียโดนเลยโดนเลยครับ
เห็นผมไหมล่ะคุณดูหุ่นผมซะก่อน
หนูขอซูม ไหน เออ

นี่จะหกสิบแล้วนะ ค่ะ

ครั้งแรก หลังจากที่
บอกว่าห่างหายจาก น้ำ
คุณชูวิทย์กำลังจะกระโดดลงสระว่ายน้ำนะคะ

นี่ผมบอกให้ก่อนนะผมไม่เคยอาบน้ำร้อน
ไม่เคยอาบไม่เคยสัมผัสน้ำอุ่น ค่ะ

ชื่นใจไหม โอ้ยชื่นใจมานานแล้วแต่ออก

คุณเหรอ นี่เหรอ ร้อยรอบยังได้เลย

แต่เรียนนักเป็นนักศึกษาแล้ว แต่จริงๆประวัติ

เอานะ ไหวนะ

บอกเลยค่ะว่าถ้าออกจากเรือนจำสิ่งแรกที่อยากจะทำนะคะ
คือ ว่ายน้ำในสระอย่างเงี้ยค่ะเป็น สิ่งที่คุณชูวิทย์ อยากจะทำ

สียงเลยนะคะ ว่ายน้ำนี่เป็นการรักษาสุขภาพที่ดี ลีลาโชว์การว่ายน้ำของคุณชูวิทย์นี่เขาบอกว่าเป็นอดีต
ตั้งแต่ผมเข้าไปเนี่ยผมไม่เคยหยุดวิ่งเลย ค่ะ
วิ่งทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมง ค่ะ
เพราะอะไร เพราะผมขังมาสิบห้าชั่วโมง

ว่างนั้นเขาทำธุระส่วนตัวผมตื่นเช้าผมตื่น ตีสี่ครึ่งผมทำธุระส่วนตัวเสร็จก่อน ค่ะ
ผมลงมาผมก็จะมีเวลาคนอื่นเขาต้องไปทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำอาบน้ำ

ตั้งแต่เข้ามายังไม่ได้หยุดวิ่งเลย

ไม่กลับไปแล้วนะ ก็เห็น

คดีเดียวกันคดีนี้แหละ ติดอยู่ ที่เข้าผ่า

ฮะ ว่ายน้ำเสร็จใช่ไหม นอนนั่น
ได้เคยสัมผัสที่นอนนุ่ม นอน ไม่ได้นอนเตียงมานาน
ค่ะก็นี่เป็นภารกิจแรกนะคะที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ตั้งใจจะทำ หลังจากออกจากเรือนจำก็สมดังใจแล้วนะคะ
หลังจากว่ายน้ำเสร็จคุณชูวิทย์บอกว่าจะขอไปนอนพักผ่อน
สัมผัสเตียงนุ่มๆ หลังจากนอนพื้นแข็งๆ มานานถึง สามร้อยสามสิบสอง วันค่ะ
ให้ผมได้เดินทางเลย ค่ะ โชคดีนะคะเฮีย ค่ะค่ะขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ ผมยังเบลออยู่นะ ยังเบลออยู่ ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในที่แคบมานาน ตอนนี้ได้ออกมาในโลกกว้าง ค่ะ
คุณอย่าลืมนะ ไม่ว่าคุณมีเงินเยอะแค่ไหน เงินไม่มีความหมายเท่ากับคุณ
ถ้าคุณหมดสิ้นอิสรภาพ เพราะฉะนั้นคุณมีเงินน้อยหน่อย
แต่คุณมีอิสรภาพดีกว่าคุณมีเงินเยอะแล้วคุณไปอยู่ในคุก